เหมือนคู่นี้เลยค่ะเขาเจองูเหมือนกัน
เวลาเจองูเนี่ยเพื่อนบอกอยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้
แต่เพื่อนอีกคนบอกจะอยู่ก็อยู่ฉันไปแล้วจ้

โอ้โห กรี๊ดวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปแล้วค่ะ
เรียกเรียกชื่ออะไรนะ พี่หนิง พี่หนิง พี่หนิง ไปแล้วไปอยู่แล้ว ไปแล้วจ้า
ไปที่ว่านี่คือคนก็ไปแถมงูก็ไปด้วย
งูนึกว่าตัวเองชื่อหนิงวิ่งใหญ่เลย

คืองูเองก็คงแบบตกใจเสียงกรี๊ดของมนุษย์
เออแบบนี้งูก็ไม่อยู่เหมือนกันจ้า
คือเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะบอกว่ามีคนเนี่ย
สอนมาว่าเวลาเจองูเนี่ยให้นิ่งเข้าไว้
นะคะบอกแล้วเนี่ยก็คือบอกให้เพื่อนนิ่ง
แต่ตัวเธอเองเนี่ยนิ่งไม่ไหวขอไปก่อน
เออวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงแล้วคือยังไง

ถ้าเจองูก็อยู่ไกลเอาไว้ก็นั่นแหละ

ว่าครูมุกสามหกคงจะรอดปลอดภัยและสบายดีนะคะ

เหมือนวิ่งไปด้วยอยู่ในเหตุการณ์
งูมันเข้าบ้านมันก็เป็นเรื่องที่หลายคนเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้น